พาไปดูสถานที่ที่ช่วงนี้เนี่ยคนแห่แหนกันไปจูงมือลูกจูงมือหลานจูงมือคนข้างบ้านจูงมือญาติจูงมือแฟน
ไปกันเยอะมากเลยมันเป็นสถานที่ที่เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์
ไปขอโชคขอลาบกันแน่นเนืองกันทุกงวดเลยจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากสองที่นี้ค่ะ
ครับ ที่แรกเห็นบันไดแล้วเดาได้หรือยัง ถูกต้องไปดูความคึกคักกันที่เกาะคำชะโนดนะคะ คำชะโนด
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานียิ่งใกล้ใกล้วันแห่งความหวังมากเท่าไหร่
ราวกับว่ามีคอนเสิร์ตเลยคุณ เนี่ยค่ะแห่แหนกันไปนักท่องเที่ยวเดินทางกันมากราบไหว้ปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมา ครับ
แทบจะไม่มีที่เดินกันเลยอะคุณ แทบ ไม่มีที่นั่งกันเลยแน่นมากนะคะ โอ้โ ฮ
โดยหลังจากที่นักท่องเที่ยวกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลขอโชคขอลาบกันไปแล้ว
แน่นอนว่าต้องไปดูที่บริเวณต้นมะเดือยักษ์ต้นนี้แหละ อีกหนึ่งจุดที่ฮิตฮอตมาก
เอามือหรือโทรศัพท์มือถือส่องก็เพียงพอแล้ว
ช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรกันด้วยนะ
ส่วนบริเวณจุดบวงสวงด้านนอกก็คึกคักไม่แพ้กัน
เพราะว่ามีการทำพิธีบวงสวงโดยมีเจ้าพ่อจ้ำชัยพฤกษ์ค้อมคิริน
เป็นผู้รำทำพิธีบวงสวงให้กับนักท่องเที่ยวที่มาแก้บนนั่นเอง
หลังจากบวงสวงเสร็จสิ้นลงไปนะคะสายตาทุกคนจับจ้องไปที่
ไปเท่เท่เท่ อะไรคะ หลบหน่อยค่ะ หลบอ๋อ หลบแล้ว
แล้วขันน้ำมนต์เนี่ยค่ะมีน้ำตาเทียนซ่อนอยู่นะคะคุณ

ใช้สายตาดูกันให้ดี นะความคึกคักมันยังไม่หมดแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม
ไปกันที่บริเวณสาราการประเรียนของวัดสว่างอารมณ์ โอ้ ที่นี่ก็คึกคักไม่แพ้กัน
ใช่จังหวัดนครปฐมเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวสายบุญสายตัวเลขไม่แพ้กับอุดรธานีเลยแหละ
ล่าสุดนะคะก็มีประชาชนสาธุชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกับตาทองนิ้วราย
ตาทองงิ้วรายนี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังคู่วัดเลยนะ
แล้วก็เดินทางกันมาแก้บนด้วยเพราะว่ามีคนถูกกันทุกงวด
คือพิสูจน์ได้จากสิ่งของที่นำมาแก้บน
ทองคำเอ่ยนาฬิกาแว่นตาผ้าขาวม้าเสื้อผ้าหมวกเยอะแยะมากมาย

ใช่ค่ะด้วยความที่มีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมาก
ทางวัดเนี่ยเขาก็เลยนำหุ่นขี้พึ่งตาทองนิ้วรายมาตั้งไว้ด้านใน
โดยจะมีพระสงฆ์คอยบริกรรมคาถาแล้วก็สวดมนต์แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลด้วยนะคะ
ซึ่งก็จะมีพระสงฆ์สวดทำพิธีอยู่ข้างอ่างน้ำมนศักดิ์สิทธิ์

บรรดาสาธุชนทั้งหลายก็รู้งานกันดี
ก้มลงไปดูค่ะที่ขันนมลตาทองงิ้วรายเนี่ย
โอ้โหขันน้ำมนตาทองนิ้วรายนี่ดังมากจริง
และก็นำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูป

หรือส่งต่อกันทางไลน์กลุ่มก็ได้

เดี๋ยวน้องใบตองคุณไปอยู่ในกลุ่มไลน์เขาเหรอ ดิฉันอยากอยู่มากเลย อยากอยากอยู่มากจริงๆ เพราะว่าไม่มีเวลาไปนะคะเอาเก็บไว้ในใจก็ได้บางคนรู้แล้วอย่าบอกอย่าเสียงดังออกไปเขาถือเค
กันบ่ายสองโมงวันนี้แหละรู้กันหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวเจอกับดิฉันอีกรอบหนึ่งบ่ายสองโมงค่ะ
เดี๋ยวได้เจอกันนะเดี๋ยวได้เจอกันคือเอา